มีเรือล่มกลางอ่างเก็บน้ำเขื่อนศิริกิจที่อุตรดิษฐ์ค่ะ
คือมีผู้โดยสารนั่งมาทั้งหมดสิบคน
แล้วคาดว่าเรือไปชนกับต่อไม้
โดยที่คนขับเรือมองไม่เห็น
แล้วเรือก็ล่มตอนเรือล่มเนี่ยค่ะ
น้ำพุ่งเข้าไปในเรือแบบเร็วมากนะคะ

เขาก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายออกมา

คนที่เสียชีวิตเขาว่ายน้ำไม่แข็งว่ายน้ำไม่เป็น

กู้ภัยนักประดาน้ำชาวบ้านชาวประมงก็ต้องไปช่วยค่ะ

ไปช่วยไปค้นหาผู้สูญหายจากอุบัติเหตุนี้นะคะ
เรือที่ล่มเนี่ยเป็นเรือรับส่งผู้โดยสาร
จากบ้านห้วยต้าตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์
พลิกคว่ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศิริกิติ์นะคะ ครับ
เรือลำนี้กำลังนำสินค้าผู้โดยสารไปส่งที่ฝั่งบ้านท่าเรือ

จุดเกิดเหตุก็คือระหว่างเกาะเม่นกับเกาะเต่า
เรือไปชนต่อไม้แล้วค่อยจม
เจ้าของเรือก็คือคนขับเรือนี่แหละค่ะ
แล้วมีผู้โดยสารอยู่บนเรือก็จมลงไปใต้น้ำกันทั้งหมดเลยนะคะ
มีผู้เสียชีวิตห้าราย
ในจำนวนนี้ก็คือนายประเรียนอภิยะอายุห้าสิบปีคนขับเรือ
คนขับเรือก็เสียชีวิตด้วยนี่คือรายชื่อของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คนรอดชีวิตมีหกคนมีเด็กผู้หญิงด้วยค่ะอายุแค่เก้าขวบรอดชีวิตมาได้
เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขส่งติไปนะคะ
ส่งติกับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
จุดที่เรือจมอยู่ห่างจากฝั่งบ้านท่าเรือประมาณห้ากิโลเมตรค่ะ
เป็นเส้นทางระหว่างบ้านท่าเรือกับบ้านห้วยต้า
ติได้ไปคุยกับผู้รอดชีวิตมานะคะนายมานะธรรมวงศ์กับนายพรใจโสภา
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงสายเขากับผู้โดยสารคนอื่นก็นั่งเรือกันมาจากบ้านห้วยต้า
ห่างจากบ้านท่าเรือก็ในเรือนอกจากผู้โดยสารมีของเยอะค่ะ
บรรทุกสิ่งของมาหลายอย่างมากมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเข้าเปลือกสิบถุง
มีกล้วยสามเครือปลาซิลสองถุงใหญ่เรือค่อนข้างจะน้ำหนักเยอะนะคะ
ผู้รอดชีวิตเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ ก่อนเกิดเหตุค่ะ ครับ
แล่นมาในอ่างเก็บน้ำไปชนกับต่อไม้ใต้น้ำ
แล้วทีนี้ค่ะคุณผู้ชมน้ำเนี่ยนะพุ่งเข้าใต้ท้องเรือเข้าไปในเรือแบบเร็วมากค่ะ
คนบนเรือสิบเอ็ดคนทั้งผู้โดยสารและคนขับเรือก็ตกใจ
พยายามจะปีนขึ้นไปบนหลังคาเรือแต่มันไวจริงคุณผู้ชมสองนาทีจมแล้ว
อะอืมสองนาทีจมหมดเลยอะมิดเลยทุกคนก็ตะเกียกตะกายนะคะ
บางคนไหว้เข้าฝั่งบางคนกอดถุงพลาสติกบางคนกอดขอนไม้รอดชีวิตมาหกคน
กางเกงยีนพอโดนน้ำแล้วมัน รัดมันหนักเลยฮะ มันหนักมาก

ที่ผ่านมาเคยเจอเรือไปชนต่อไม้
มีคนตายเกือบทุกปีล่าสุดคือปี สองพันห้า
ก็เลยคิดว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เพราะก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้เหมือนกัน
ก็น้ำมันเข้าเรือแล้วก็เรือก็จมเลยมีไม้ครับไม้ใน
เรือ เกาะเกาะไม้ไว้ คนอื่นก็ ไปกัน
คนละทิศละทางได้แต่ลูกครับ เมียไม่ได้ เคย
ไม่เจอครับครั้งแรกครับ
จมก็ปีนขึ้นราคาเลย ครับ

มาคอยลอยมา แล้วคนอื่นอื่นครับเขาให้ได้หันไปดูไหมครับผม หันครับ

ชาวบ้านบางคนเขาอยู่เออมันเป็นอาถรรพ์เป็นอะไรแบบนี้ในความคิดของพ่อ
คิดว่าเกี่ยวไหมครับผม เกี่ยวครับ ยังไงครับ มันแบบ

บ่อยๆคือมัน ก็ไอ้
ตัวตายตัวแทนหรือเปล่า ครับครับ

ขณะที่ทีมนักประดาน้ำเขื่อนสิริกิติ์ค่ะนายสุรินทร์แบนนัทนายพัฒพงศ์สะอาดนาทัก
เล่าให้ฟังว่าน้ำตรงนี้ลึกเหมือนกันนะคะเกือบเกือบยี่สิบเมตรได้เป็นน้ำนิ่ง
น้ำเย็นแล้วก็ขุ่นด้วย ก็เลยมีอุปสรรค ในการค้นหา เออไม่น่าเชื่อเนาะ ลึกมากนะคะ ก็วิธีการก็คือก็ดำน้ำอะค่ะ แล้วก็เอามือควานควานรอบๆตัวค่ะคือพอดำลงไปเจ้าหน้าที่ โอ้โห อุ๊ยเห็นเห็นอย่างนี้ยี่สิบเมตรเหรอลึก อ๋อ ครับ อืม
ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ดำลงไปปุ๊บมันแบบมันขุ่นมากคลำไปคลำไป เจอร่าง คนที่จมอยู่อะไรแบบนี้รอบๆตัวก็ต้องดึงขึ้นมาขึ้นฝั่งนะคะ ก็ระหว่างที่งมค้นหาทีมนักประดาน้ำก็บอกว่าก็อธิษฐานตลอดอยู่ในใจนะขอให้เจอเถอะขอให้เจอเถอะ ครับ ครับ

คือทุกคนที่จมลงไปต่อให้เสียชีวิตแล้วก็ตามก็อยากจะเจอร่าง
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
ข้างล่างก็เรียบเป็นขี้เลน
เป็นขี้เลนนะฮะแล้วก็มีไม้แห้งอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ย

อ๋อที่เจอศพทุกศพใต้น้ำส่วนมาก

ความหน้าหมดไม่มีหงายไม่มีนอนหงายคว่ำหน้า
ผมลงไปก็เจอพอดีโทษนะฮะเราก็มือไปเจอที่ที่ก้นพอดี
ก็จับก็บอกน้องมานี่เจอศพ
เราก็เอาเชือกมัดข้อเท้าก็ดึงขึ้น
จิตเราอยากจะมาช่วยเขาเหมือนเราอยากทำบุญ
ความกลัวมันก็หายไปมีอยากจะช่วยเขาอย่างเดียว
ก็ได้บอกว่าผมมาช่วยนะฮะญาติพี่น้องรอขอให้เจอ
แล้วก็บอกที่ทางเขาแค่นั้นแหละครับ
ก็ใช้เวลาในการค้นหาเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะ
ก็นอกจากนักประดาน้ำก็มีชาวประมงมาช่วยด้วย
ก็ใช้เบ็ดตกปลาถ่วงด้วยก้อนหินโยนลงไป
ให้เบ็ดเกี่ยวร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็เอาร่างขึ้นมา
โอ้โห นี่ค่ะค่อนข้างยากลำบาก
เป็นความน่าเศร้านะ ใช่

คนขับเรือเจ้าของเรือหรือว่าผู้โดยสารนะครับ
นายอติรุธจำรูนผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคสาขาแพร่บอกว่า
เรือลำที่เกิดเหตุไม่ได้ต่ออายุทะเบียนการใช้งานนะฮะ
เจ้าของเรือคือนายจำเนียนอภิยะ

ตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้ยังไงติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
มาแสดงความรับผิดชอบหรือว่าจะอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นก็มาคุยกันหน่อย

นายประเรียนเป็นคนขับเรือนี่เสียชีวิตในเหตุการณ์นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับ
มาจากเรือไปชนต่อไม้ที่อยู่ใต้น้ำ
เพราะระดับน้ำในเขื่อนตอนนี้มันแห้งมันลดทำให้คนขับเรือมองไม่เห็นต่อไม้
เรือลำนี้แล่นมาจากบ้านห้วยต้าจะนำสินค้าไปขายในเมืองบ้านท่าเรือ
ผู้เสียชีวิตกับผู้รอดชีวิตทั้งหมดที่มากับเรือก็ล้วนแต่เป็นเครือยาศกัน
แล้วที่สำคัญโอ้โหอันนี้สำคัญมากคือในเรือไม่มีชูชีพนะฮะ
โอ้โหนั่นไง ไม่มีชูชีพให้ใส่นะครับ
กรมเจ้าท่าบอกว่าพยายามบอกมาตลอดรณรงค์ตลอดทั้งเรือโดยสาร
เรือประมงเรือของชาวบ้านต้องมีเสื้อชูชีพให้ใส่กัน
เรือลำนี้ไม่มีเลย เขาอ้างว่าเขาเป็นเรือขนส่งสินค้า
แต่คุณเอาผู้โดยสารมาด้วยสิบคน ใช่ถ้ามีผู้โดยสารด้วยเนี่ย
ยังไงก็ต้องใส่ชูชีพให้เขา ต่อให้ตัวคุณเองก็ต้องใส่
ต้องใส่ครบทุกคนนะคะ ขนาดว่ายน้ำเป็นยังเสียชีวิตอะ
ถูกนะตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวเจ้าของเรืออยู่นะครับ
ยังไงก็ต้องดำเนินคดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการไม่ต่อใบ
อนุญาตการใช้งานเรือส่วนคนขับเรือถ้าจะตามความผิดแล้วก็คือ
ข้อหาประมาทนะฮะทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บกับเสียชีวิต
แต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับอ่าที่เหลือก็เป็นทางแพ่งแล้วอืม
ถ้าญาติของคนตายหรือว่าคนเจ็บจะไปเรียกร้องทางแพ่งกับ
คนขับเรือก็ต้องไปเรียกกับญาติของคนขับเรืออีกต่อหนึ่ง
ส่วนนี้คือบรรยากาศที่เศร้าที่สุดครับท่านผู้ชมครับ วัดท่าปลาครับ
ใกล้ใกล้พื้นที่นั่นแหละญาติของผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพ
มารอรับศพอยู่ที่วัดนะครับกู้ภัยก็นำมาส่งให้ นี่ฮะ
ศพมาถึงทางวัดก็ช่วยลำเลียงกันใส่โรงเย็นให้ญาติเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้
ให้มาขอเข้ามาศพพร้อมกันนะครับแล้วก็นิมนต์พระท่านมาสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกให้
คือตอนแรกทางญาติของห้าศพเขาจะนำกลับไปประกอบพิธีที่บ้านบ้านห้วยต้า
แต่ก็ต้องนั่งเรือไปอีก อ๋อก็ไม่สะดวกอีกค่ะ
ก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุทางเรือเสียชีวิตกันก็เลยเอาเอาที่วัดท่าปลาตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ